มาดูเรื่องของการหลอกลงทุนกันหน่อยนะคะ
เพราะฉะนั้นใครจะลงทุนอะไรระวังให้ดี
เพราะว่ากรณีนี้เกิดขึ้นอีกแล้วกับการลงทุนเงินสกุลดิจิทัลนั่นเอง
ผู้เสียหายมีทั้งที่ชนบุรีทั้ง พิศนุโลกนะอ่าฮะ
แล้วก็ไปชูป้ายร้องให้พ่อเมืองที่ชนบุรีบอกว่าช่วยหน่อย
เพราะมูลค่าความเสียหายตอนนี้สูญเงินไปแล้ว สี่สิบ กว่าล้านบาทนะคะ

บิตคอยน์ตอนนี้เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะคะ ซึ่งมีราคาที่สูงมาก จะใช้แทนเงินสดได้ทั่วโลกค่ะ ดังนั้นประชาชนนะคะที่เราได้ยินพอพูดถึงว่าบิตคอยน์เราก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร เราก็บอกว่าเออเราเราเราไม่ลงทุนนะ เราทำไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าจะทำยังไง
กระบวนการนี้ใช้วิธีการเชิญเราเข้ากลุ่ม
นี่แหละค่ะเขาก็อธิบายให้ฟัง
โดยผู้เสียหายสามสิบกว่าคนมารวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วก็มีบางส่วนมาจากพิศนุโลกด้วย
เขาก็ร้องเรียนค่ะเพราะว่าถูกชักจูง
โทรมาทางโทรศัพท์มือถือนี่แหละแล้วก็บอกว่ามา add friend กันทางไลน์
หลังจากนั้นให้ลงทุนซื้อขายเงินที่เป็นสกุลดิจิทัลพวกบิตคอยน์เนี่ย
แล้วบอกด้วยนะว่าจะได้รับปันผล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวัน
จะนัดจ่ายปันผลทุก สามร้อย วัน
ก็มีการชวนกันต่อไปล่ะค่ะ
ในชนบุรีเสียหายไปสองร้อยกว่าคน
บางคนนะคุณผู้ชมสูญเงินไปสองล้านกว่าบาท
ตอนนี้รวมมูลค่าความเสียหายน่าจะมากกว่า สี่สิบ ล้านบาทแล้วนะคะ

เพราะเหตุการณ์นี้ผ่านมานานแล้วห้าเดือนแล้ว
แจ้งความไว้กับสพพนัฐนิคม

แล้วก็ถูกตัดตอนอายการสั่งไม่ฟ้องอีกด้วยนะคะ
ตอนนี้ที่พี่มาเนี่ยพี่ติดตามคดีของพี่
เพราะคดีของพี่เงินเกือบสามล้านบาท
แล้วของพี่นะหลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ย

พี่มีรูปถ่ายพี่เขียนบรรยาย

มือตัวเองทุกอย่าง
พี่ทำมาทั้งหมดประมาณ สามสี่ วัน
พี่ปริ้นทุกภาพเขียนทุกใบ
เขียนทุกใบหมดว่ากระบวนการทำอย่างไร

หลักฐานที่มีขนาดนี้เขาไม่ฟ้อง

พิจารณาหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อด้วย